ของโจรขโมยหรือว่าคนที่อาจจะหลงผิด
ชั่ววูบกระทันหันทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็มีเหมือนกัน
อย่างพ่อค้าขายบะหมี่เกี้ยวเจ้านี้คุณผู้ชม

ก็อาจจะทำให้คิดอะไรไม่ออกนะคะ
ไปเปลี่ยนตัวเองเนี่ยไปเป็นโจรค่ะ

ภาพวงจรปิดที่เกิดขึ้นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะอยู่ภายในศูนย์รวมอาหารแช่แข็งแห่งหนึ่ง
ตั้งอยู่บนถนนสุรการข้างตลาดไทยอีสานเขตเทศบาลนครอุดรธานี
กล้องเนี่ยบันทึกภาพผู้ชายคนหนึ่งนะคะกำลังหยิบกำลังเลือกซื้ออาหารแช่แข็งภายในร้านที่เราเบลอภาพไว้
ร้านไป ดูดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดปกติ แต่ มันไม่ใช่อย่าง ยังไง
นะคะคุณเพราะว่าผู้จัดการศูนย์อาหารศูนย์รวมอาหารแช่แข็งเนี่ย
เขาเดินทางไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่บอกว่าผู้ชายคนนี้แหละ ทำ ยังไง
โมยหมูบดแช่แข็งไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะก็เลยไปสอบถาม
ละเอียดเพิ่มเติมจากคุณอนุสรแก้วพิกุลเป็นผู้จัดการศูนย์รวมอาหารแช่แข็งนี่แหละ
คุณอนุสรบอกว่าก่อนหน้านี้อาหารแช่แข็งภายในร้านหายไปหลายครั้งแล้ว
พนักงานภายในร้านต้องเดือดร้อนอะเพราะเขาก็ต้องถูกหักเงิน
ชดเชยค่าสินค้าที่หายไปถูกไหมครับแต่คนในร้านเนี่ยก็ยังไม่ทราบว่ามันหายไปได้ยังไง
ใครเป็นคนเอาไปหายไปเมื่อไหร่จนล่าสุดเนี่ยที่ครั้งนี้เกิดขึ้น
ก็เลยสงสัยว่ามันจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นมือดีมาขโมยไปแน่นอน อ่า
ก็เลยจับสังเกตลูกค้าดูนะคะอันนี้ก็ได้เห็นว่าลูกค้าหรือผู้ชายคนนี้
ทุกครั้งที่มาเนี่ยจะเป็นจังหวะเดียวกับที่คนในร้านพบว่าเมื่อเช็คสต๊อกสินค้าแล้วสินค้าหาย อ่า อืม
งานนี้ค่ะก็เลยเขาเรียกว่ายังไงสังเกตผู้ชายคนนี้เป็นพิเศษนะคะ
พอมาดูภาพจากกล้องวงจรปิดอีกครั้งหนึ่งก็ชัดเจนเลยค่ะว่าผู้ชายคนนี้แหละที่มักจะมาซื้อของแล้วก็ของหายไปหลังจากที่เขาออกไปนะคะ
ทีนี้ตัดสินใจค่ะคุณอนุสรเนี่ยตัดสินใจมาดูของภายในร้านนะคะปรากฏว่ามันไม่มีจริง
ก็เลยมั่นใจว่าผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นผู้ก่อเหตุจริง ทีนี้ไปสอบถามผู้ก่อเหตุเลยนะคะคือนายกฤตนัทค่ะเขาสารภาพเลยนะว่าผมทำผิดจริง
นี่ผมขโมยเอาออกมาจริง เนื่องจากว่าผมเนี่ยเป็นพ่อค้าขายบะหมี่เกี้ยวขายมาสองปี แต่ช่วงนี้โดนพิษโควิด สิบเก้า เล่นงาน
ขายบะหมี่ไม่ได้นะคะก็เลยตัดสินใจเข้ามาที่ร้านขายอาหารแช่แข็งเนี้ยนะคะซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มาซื้อที่นี่เป็นประจำเป็นลูกค้าประจำมาตลอดก็ทำทีเหมือนมาซื้ออาหารตามปกติ แต่หยิบของบางอย่างออกมานะคะแต่เก็บหมูบดเอาไว้ในกระเป๋าไม่ยอมจ่ายตัครับ งค์ คือจ่ายเฉพาะบางส่วนส่วนหมูบดเนี่ยแอบเก็บไว้ไม่ยอมจ่าย นะคะแล้วยอมรับด้วยว่าทำแบบนี้มาสาม อืม ครับ
ที่สี่ ถามว่าทำไปทำไมเขาบอกว่าสาเหตุก็คือเงินไม่พอที่จะซื้อของ ก็เลยจำเป็นจะต้องขโมยเพื่อที่อย่างน้อยเนี่ยได้หมูบดไปไปประกอบอาหารให้ลูกค้าอย่างน้อยก็เป็นการลดต้นทุน ดิฉันว่ามันเป็นการตัดสินใจชั่ววูบแหละ นะคะแต่ว่าสามครั้งสี่ครั้งแล้อืม ครับ อืม วอะ เพราะว่าเขาไม่ถูกจับไงแ ต่คราวนี้โดนจับได้แล้วเขาคิดว่าคงจะกลับเนื้อกลับตัวได้นะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้สู้ๆ ผ่านพ้นวิกฤตไปให้ได้นะ อืมอืม ครับ